ส่วนเรื่องของการชุมนุมตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับไฮไลท์สำคัญมาอยู่ที่ช่วงดึก
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ นะครับเนื่องจากศาลอาญา ค่ะ
ยกคำร้องฝากขังแก่นำกลุ่มราษฎรและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง สี่ คนนะครับ
ประกอบด้วยนายอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมสุข
สองคนนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุมที่ท้องสนามหลวง
และถูกออกหมายจับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
ส่วนอีกสองคนคือนายเอกชัยหงกังวานและนายสุรนาถแป้นประเสริฐ
ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันประทุษร้ายพระราชินีกรณีที่ร่วมกันปิดล้อม
ขบวนเสด็จพระราชดำเนินตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบ
หลังจากทั้งสี่คนถูกคุมขังอยู่เกือบยี่สิบวันนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยนะฮะค่ะ
ได้รับการปล่อยตัวเมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมา
นายอานนท์นำพานะครับเดินพ้นประตูเรือนจำออกมาเป็นคนแรก
ตามมาด้วยนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์นายเอกชัยหงกังวาน
และนายสุรนาศแป้นประเสริฐท่ามกลางมวลชนที่มาให้กำลังใจและมอบดอกไม้
หมอทศพรเสรีรักษ์อดีตสสพักเพื่อไทยนะครับ
เข้าไปสวมกอดให้กำลังใจ
นายอานนท์นำพาเปิดใจหลังจากได้รับอิสรภาพ
บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ย

และสังคมก็ได้พิพากษาแล้วว่า
กลุ่มมวลชนเดินมาถูกทางแล้ว
แม้ว่าที่ผ่านมาจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
และได้ทราบข่าวภายนอกน้อยมาก
แต่ยังเห็นภาพการต่อสู้ที่มาไกลเหนือความคาดหมาย
และทุกคนเป็นแก่นำของการเคลื่อนไหวตลอดมา

พร้อมยืนยันว่าหากมีการชุมนุมที่ไหนอีก

หากรัฐบาลจะตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์
มารับฟังปัญหาอย่างจริงใจ

แต่ต้องสร้างบรรยากาศในการแก้ปัญหาให้ดีขึ้นก่อน
ไม่ใช่ออกหมายจับและหมายเรียกผู้ชุมนุมอยู่อย่างต่อเนื่อง
ขณะที่นายสมยศระบุว่า
การดำเนินคดีกับกลุ่มแก่นำที่เรียกร้อง
ไม่ได้มีไว้แก้ไขแต่มีไว้แก้แค้น

แต่ก็ไม่มีผลอะไรกับการที่จะต่อสู้เพื่อประชาชน
ที่ผ่านมาเสียงเรียกร้องจากมวลชนบนท้องถนนดังมาก

และทำให้ได้ออกมานอกเรือนจำได้ในวันนี้
พร้อมเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมครับ
เรือนจำก็เป็นสุสานคนเป็นนะครับ
แล้วก็ยังมีสภาพที่บีบคันกดดันนะครับ
เพราะว่าเรือนจำเขาไม่ได้มีไว้แก้ไขนะครับ
เขามีไว้แก้แค้น เขาก็เลยให้สภาพ การทำงานเนี่ย
เพื่อบีบรัดพวกเรากดดันพวกเรานะครับ
แต่ว่าไม่มีผลใดในการที่จะ
หยุดยั้งการต่อสู้ของประชาชนนะครับ
ผมได้เห็นภาพของน้องมัธยมนะครับ
ที่ถูก เจ้าที่รัฐเนี่ยรังแก่แล้วก็ได้เห็นภาพการต่อสู้
ซึ่ง ผมคิดว่าขบวนการต่อสู้มัน มันมาไกลมากนะครับ
ไกลจนจนใกล้จะถึงเส้นชัย
ไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นครับในการชุมนุม
แล้วผมคิดว่า มันมีแรงผลักมากกว่าในการเข้าไปชุมนุมนะครับ
อย่างพี่น้องเราทุกคนก็ ก็มีพลังอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ
พี่สมยศก็จะเป็นพี่ใหญ่ในขบวนต่อครับ
ขอถามเป็นคำถามคลาสสิกก็คือ อาหารมื้อแรกหลังจากพ้นเรือนจำ

ผมผมรับปากกับเพนกวินนะครับกับไม้
แล้วก็รุ้งว่าถ้าออกไปเนี่ยจะทำ
เขาเรียกว่าซอยจุเนื้อดิบให้กิน
เขารับปากกับเพนกวินเอาไว้ใช่ไหม
ว่าซอยจุเดี๋ยวจะไปทำให้กิน
เอาซอยจุคืออะไรล่ะอาหารมื้อแรกหลังพ้นเรือนจำ

เนี่ยมันคืออาหารอีสานเอาเนื้อสดนี่แหละ
หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม
สูตรเด็ดสูตรพิเศษที่จะมีรสแบบขมนิด
ตัดคาวตัดเลี่ยนแล้วทานคู่กับผักเคียงหลายอย่างอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างนั้นเพื่อเป็นให้ลืมอาหารในเรือนจำว่างั้นเถอะ
ผักชีลาว เนี่ยแหละอร่อย มาก เออ นะฮะ ฮะ
มันจะอร่อยอาหารอีสานแต่มันก็เนื้อดิบนะครับ
หลังจากที่ทั้งสี่คนได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว
ก็มีการปราศัยกับมวลชนที่ไปรอให้กำลังใจ
อยู่ด้านหน้าเรือนจำนะริมถนนงามวงวานนะ
แล้วก็กล่าวขอบคุณมวลชนที่ไปรอต้อนรับพร้อมระบุด้วยว่า
จะปิดล้อมสภาหากทางรัฐบาล
ยังไม่มีการทำตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อ
ก่อนที่จะประสัยแล้วก็ยุติลงแยกย้ายกันกลับไปประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมา
นะฮะหลายคนคงสงสัยตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามว่า
ทำไมต้องปล่อยตัวกลางดึกด้วย
ทำไมต้องปล่อยตัวช่วงกลางดึก
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ออกมาตอบข้อสงสัยนี้ว่า
ทางเจ้าที่ราชธรรมจะปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนหลังเที่ยงคืน
เนื่องจากว่ามันก็เป็นเงื่อนไขในการครบกำหนดการฝากขัง
วันสุดท้ายคือสองพฤศจิกายน
ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

โดยสารไม่ได้มีหมายปล่อยตัว
ทำให้ต้องปล่อยหลังจากผ่านข้ามวันไปครบก่อน

โดยเจ้าหน้าที่จะปล่อยตัวทั้งสี่คนเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่สาม

เป็นครบของวันที่สองเข้าสู่วันที่สามก็ปล่อยเลยนะ
ส่วนถ้าเกิดปล่อยแล้วเนี่ยจะมีการอายัดตัวทั้งสี่คนดำเนินคดีต่อหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะ
ทนายนรเศรษฐ์ก็บอกว่าได้รับการยืนยันจากภูมิกับการสนประชาชื่นว่า
จะไม่มีการอายัดตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนดำเนินคดีต่อแต่อย่างใดนะครับ